ท่านผู้ชมครับมันมีเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่ามันน่ากลัวจริงนะฮะที่นครปฐมนะครับเป็นร้านค้าร้านขายของฝากแห่งหนึ่ง
ค่ะ อยู่ริมถนนนะกลางวันแสกๆนี่แหละนะฮะช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้อยู่ดีๆคนร้ายเนี่ยบุกเข้ามาถือมีดสปาร์ต้าเข้ามาด้วยนะครับ
ฟันคนในร้านจนบาดเจ็บแล้วก็ชิงสร้อยคอทองคำไปน้ำหนักในสิบเอ็ดบาทนะฮะ

คือจังหวะเข้ามาเนี่ยไม่รู้ตัว คือโทษนะคะนั่นมีดนะที่ฟาดลงมาฟันฉับเข้าไปกลางหัวเขา
พยายามจะดึงสร้อยของคุณลุงนี่เห็นไหมฮะแล้วก็ฟันคุณลุงต่อด้วย โอ้ตายแล้ว
ลุงกันเลือดอาบเลยนะค่ะเป็นร้านขายของฝากที่อยู่ที่ริมถนนเพชรเกษมขาเข้ากรุงเทพนะครับ
ใกล้ซอยเทศบาลแปดตะบนอ้อมใหญ่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมเที่ยงเมื่อวานนี้
คนร้ายมาสองคนนะฮะขับรถกระบะมาจอดหน้าร้านคนหนึ่งยืนคุมเชิงอยู่หน้าร้าน
อีกคนก็ถือมีดสปาต้ายาวสักฟุตนึงเนี่ยเข้ามากระหน่ำฟันอย่างที่เห็นนะครับ
คนที่โดนก่อนก็คือลูกสาวของเจ้าของร้านนะฮะคุณธัญฑรอายุสี่สิบสองปีก็บาดเจ็บที่แขนขวา
ใบหูขวาก็ถูกฟันเข้าไปแบบ ห้อยเกือบขาดอะ นี่นะฮะ
คนร้ายก็ฟันอีกคนนึงคือคุณลุงอเนกอายุหกสิบเจ็ดปีนะครับ
บาดเจ็บสาหัสนะฮะถูกฟันเข้าศีรษะหลายแห่งนะครับ ถึงขั้นกระโหลกศีรษะแตกเลยนะครับ
ลุงอเนกแกเป็นพ่อของนางสาวธัญฑร มีกล้องวงจรปิดอีกมุมนึงนะครับ
อยู่ฝั่งตรงข้ามร้านที่เกิดเหตุ เห็นรถผู้ก่อเหตุเห็นไหมฮะกระบะคันนั้นนะครับ
สีฟ้าเทานะฮะไปจอดอยู่ที่หน้าร้าน สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีเมื่อวานนี้
จากนั้นคนร้ายก็ลงจากรถนะเปิดประตูนะ เดินนี่ลงมาจากรถนะฮะ
ฝั่งคนขับเนี่ยแล้วก็เดินเข้าไปในร้าน
ก่อนจะเดินกลับมาที่รถ แล้วนั่งอยู่ในรถประมาณห้านาที
ค่ะ แล้วนี่เดินลงมาแล้ว
คือตอนที่มารอห้านาทีเนี่ยรอให้รถอีกคันหนึ่งขับออกไปก่อน
คงรอจังหวะให้ปลอดคนค่ะแต่เดินไปดูลาดเหลามาทีนึงแล้ว
ว่าในร้านเนี่ยเขาเป็นแบบไหนยังไงแล้วก็ลงมือก่อเหตุ
เพราะถ้าเรามองจากมุมฝั่งนี้เนี่ยมันแทบจะไม่เห็นอะไรในร้านเลยใช่ไหม ค่ะ
ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นจนเห็นคนวิ่งไปวิ่งมานี่แหละ
ท่านผู้ชมครับเราได้คุยกับ
ลูกสาวของเจ้าของร้านซึ่งก็เจ็บเหมือนกันนะฮะ
ถูกฟันคนแรกเลยนะฮะคุณธัญฑร

บอกว่าตอนนี้พ่อเธอเนี่ยหนักกว่าเธอเยอะ

แต่อาการก็พ้นขีดอันตรายแล้วช่วงเกิดเหตุเธอนั่งอยู่ในร้านกับพ่อ
นี่ โดนศีรษะด้วยนะฮะโดนที่ใบหูด้วยนะครับ

คนร้ายอยู่ก็ถือมีดบุกเข้ามา
ประชิดตัวแล้วฟันเลยก่อนพูดเนี่ย

แล้วใช้มีดฟันเข้าคอเธอนะฮะโชคดีมากไม่เข้านะฮะ
มีดมันอาจจะทื้อแต่ว่าฟันอีกทีเข้าหูเนี่ยอันเนี้ย
กกหูหูเกือบขาด
หลังจากนั้นเธอก็ตะเกียกตะกายออกไปนอกร้าน
ระหว่างนั้นคนร้ายก็มุ่งไปที่พ่อเธอ
ซึ่งสวมสร้อยคอทองคำอยู่
แล้วก็มีเลสข้อมือด้วยของเธอด้วยนะฮะ

เธอก็คว้าอิดตัวหนอนมาปลาใส่คนร้ายเต็มแรงเพื่อช่วยพ่อ

แต่สุดท้ายก่อนไปคนร้ายก็ได้ทองไปนะฮะ
ทองของพ่อนะฮะแล้วก็วิ่งขึ้นรถหลบหนีไป
ซ้ายมือคือทองนะที่
คุณลุงแกเคยถ่ายรูปเอาไว้นะเป็นภาพ

แต่นาฬิกาไม่ใช่นะจังหวะเคยถ่ายรูป
เป็นหลักฐานแหละว่าทรัพย์สินเนี่ยคือแบบนี้
เอาตายอะกะว่าเอาตายถ้า
เพราะว่ามันเล่นท้ายทอยสักขนาดนี้แล้ว
แล้วใครมาช่วยครับ ไม่มี
มันก็ต่างคนต่างช่วยตัวเองกันแหละ
ต่างคนต่างช่วยตัวเองไปหาหมอก็ไปเอง
จริงนะเหมือนที่เธอบอกถ้ามีดมันคมเนี่ยเธอไม่ไม่รอดนะ
เพราะมันฟันฉึบเข้าคอเลยนะ

แต่มีดมันทื้อแต่ว่ามันก็หนักอะแล้วมันก็ยังพอมีคมอยู่อะค่ะ
คุณลุงแกก็โดนหนักเลยโดนเข้าที่หัวนะฮะ
เธอบอกว่าตอนนี้อยากจะตามหาวินจักรยานยนต์รับจ้าง
ที่มาช่วยพาเธอกับพ่อไปส่งโรงพยาบาลนะ
ช่วงนั้นชุลมุนมากนะครับเนี่ยเขาก็มาช่วยพาเธอกับพ่อส่งโรงพยาบาลเนี่ย
เงินทองก็ไม่ได้คิดอะไรนะเขาไปถึงเขาก็ช่วย
แล้วเขาก็หายไปเลยแบบไม่ได้หวังว่าจะมา เก็บเงินค่าโดยสาร
อะไรไม่มีเลยช่วยจริงถ้าดูข่าวอยู่เธอบอกอยากให้มาที่ร้านเธอหน่อย
เธออยากขอบคุณอยากตอบแทนน้ำใจจริง
เรื่องทางคดีนะครับพันตำรวจเอกพันลบสุริยกุลณอายุทยา
รองภูมิครับการตำรวจภูทรจังหวัดนครปฐม
วันนี้ก็มาติดตามความคืบหน้าของคดีนะครับ
อยู่ในท้องที่ของสพโพนะฮะ

แล้วคงเตรียมการมาก่อเหตุด้วย
ตอนนี้กำลังขออนุมัติศาลออกหมายจับแล้ว
เพื่อท่านผู้ชมพบเห็นรถเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะครับ

คนหนึ่งยืนคุมเชิงอีกคนนึงเข้ามาที่ร้าน

มีทะเบียนรถมีรถอะไรอยู่นะฮะ
นี่เผื่อใครพบเห็นนะฮะ
กำลังติดตามตัวอยู่นะครับ

เป็นรถที่พบว่ามีทะเบียนนนทบุรีนะ

แล้วก็ขับมุ่งหน้าหนีไปทางพื้นที่
ถนนทางแถบทางภาคอีสาน
กำลังไล่ติดตามตัวอยู่นะครับ